สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
สำหรับในทุกวันศุกร์ไทยรัฐเจาะประเด็น
ก็จะเน้นเจาะสถานการณ์ในต่างประเทศเพื่อให้คุณทันโลกนะครับ
ในสุดสัปดาห์นี้ก็จะมีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
แล้วก็ประเทศคู่เจรจารวมไปถึงการประชุมความมั่นคงในภูมิภาค
ซึ่งก็จะมีรัฐมนตรีคู่ขัดแย้งแล้วก็ประเทศมหาอำนาจ
อย่างสหรัฐจีนญี่ปุ่นแล้วก็รัสเซียเข้าร่วมนะครับ
ซึ่งก็จะถือว่าเป็นเวทีสำคัญที่จะมีอาเซียนเป็นศูนย์กลาง
ในการหารือปัญหาความมั่นคงระดับโลก
และครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการประชุมครั้งแรก
หลังจากที่อาเซียนได้ประกาศการเป็นประชาคม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อาวุโสของชาติอาเซียน
ได้มีการเริ่มพูดคุยกำหนดทิศทางของอาเซียนกันแล้วนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความมั่นคงของประชาคมอาเซียน

ทำกลางการจับตาถึงประเด็นภูมิภาคที่ท้าทาย
เช่นปัญหาการก่อการร้ายและข้อขัดแย้งในทะเลจีนใต้
ไปติดตามรายละเอียดจากคุณจอมพลดาวสุโข
รายงานจากนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวครับ
ในวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันที่สองแล้วนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอาเซียนได้มีการประชุมกัน

ก็คือการวางรากฐานและความมั่นคง
ของการเป็นประชาคมอาเซียนในระยะอีกสิบปีข้างหน้า
การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
จัดขึ้นที่ประเทศลาวในครั้งนี้

หลังจากที่ประชาคมอาเซียนได้รวมตัวกันเป็นประชาคม
อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้ว
ซึ่งนอกจากปัญหาความมั่นคงภายในภูมิภาคแล้ว
ปัญหาท้าทายหลักนั่นก็คือความขัดแย้งในทะเลจีนใต้
ก็ยังเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่จะสะท้อนถึงเอกภาพ
และเป็นบททดสอบสำคัญของการเป็นประชาคมอาเซียนครับ
โดยบรรยากาศที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติในนครหลวงเวียงจันทร์
ซึ่งลาวในฐานะประธานอาเซียนปีนี้
เลือกใช้เป็นสถานที่จัดประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดนะครับ
ตามกำหนดการในวันนี้เป็นการประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูง
ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่เช้า

ยังเน้นไปถึงการวางพิมพ์เขียวด้านการเมืองและความมั่นคง
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามเสาหลักของประชาคมอาเซียน
ในระยะประมาณ สิบ ปีข้างหน้า หรือวิชั่น
รวมไปถึงการวางประเด็นสำหรับการประชุมอาเซียนบวกสาม
และการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก

จะเป็นการประชุมระดับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของการประชุมดังกล่าว
ส่วนประเด็นที่มีการคาดการณ์นะครับว่าจะถูกหยิบยกขึ้นมาหารือ
ในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนในครั้งนี้
หนีไม่พ้นปัญหาความมั่นคงของภูมิภาค
ทั้งจากภัยก่อการร้ายที่เพิ่งเกิดขึ้นทั้งที่ตุรกีฝรั่งเศส
รวมไปถึงในชาติอาเซียนอย่างอินโดนีเซียและมาเลเซีย
และปัญหาที่หลายฝ่ายจับตามองก็คือข้อพิพาทในทะเลจีนใต้
ที่ชาติสมาชิกที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงอย่างฟิลิปปินส์และเวียดนาม
น่าจะหยิบยกขึ้นมาหารือหลังมีคำตัดสินของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ซึ่งจะต้องหาจุดยืนร่วมกันก่อนที่ชาติอาเซียนจะได้พูดคุยกับจีน
ในการประชุมอาเซียนกับประเทศคู่เจรจา
ซึ่งถือเป็นสิ่งทดสอบสำคัญในความเป็นเอกภาพของอาเซียน
หลังการเป็นประชาคมครับ
ถ้าหากนับตั้งแต่อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศมีคำพิพากษาว่าจีนไม่มีสิทธิ์เหนือการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่และหมู่เกาะในทะเลจีนใต้เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ไม่ว่าจะเป็นทั้งการอ้างสิทธิ์ทั้งทางกฎหมายหรือการอ้างสิทธิ์ผ่านทางประวัติศาสตร์นะครับ
การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่จัดขึ้นที่ลาวในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการประชุมครั้งที่สองแล้วที่รัฐมนตรีต่างประเทศของชาติคู่ขัดแย้งหลักทั้งจีนและฟิลิปปินส์ได้มาเผชิญหน้ากันบนโต๊ะประชุม
การประชุมในครั้งนี้ยังจะเป็นบทสะท้อนที่สำคัญถึงอิทธิพลของจีนในอาเซียนว่าสุดท้ายแล้วจีนจะยังคงแข็งแกร่งจนทำให้อาเซียนต้องซ้ำรอยกับการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศที่กัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ไม่สามารถออกแถลงการณ์เกี่ยวกับทะเลจีนใต้ได้หรือไม่
ขณะเดียวกันการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนจีนที่จัดขึ้นครั้งที่ผ่านมาก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่สะท้อนอิทธิพลของจีนในทะเลจีนใต้หลังจากที่อาเซียนตัดสินใจถอนแถลงการณ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้ครับ
ผมจอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงานจากนครหลวงเวียงจันทร์ ประเทศลาวครับ